เมื่อวานนี้ตกอกตกใจกันเป็นแถว
โดยเฉพาะแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อย
คือมันมีข่าวว่ารถตู้ประสบอุบัติเหตุ
แล้วเป็นรถตู้ของคณะหมอลำชื่อดัง

ทันทีที่ทราบข่าวนะผู้สื่อข่าวของเราน้องรถเบนท์ค่ะ

คาดว่าน่าจะยุ่งอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละ
ก็เลยติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัว
คุณดูสภาพรถรถยับคือตกลงไปข้างทางคุณผู้ชม
ป้ายเขียนว่าบอยสิริชัยขนาดนั้นเป็นใครก็ตกใจ
เห็นก็ตกใจคุณผู้ชมต้องพยายามถามว่ามีใครอยู่บนรถตู้บ้างหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ค่ะทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
เขามีคิวงานแสดงที่งานนามัศกาลพระธาตุนาดูลอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งในขณะที่กำลังเดินทางไปทำการแสดงใกล้จะถึงงานแล้วนะ
อีกประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเองเกิดอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระทันหันค่ะ
โดยคนในรถตู้มีใครบ้างฟังกันดี

คนที่สองเนี่ยชื่อว่าน้องออยเป็นแฟนของคนขับรถเขานะฮะ
ส่วนคนที่สามเนี่ยชื่อว่าแม่แพลวแม่แพลวเป็นคนดูแลเสื้อผ้า
ดูอาหารการกินให้กับคณะของเขานะฮะ
ซึ่งทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือกะว่าจะไปออกบูธหน้าเวทีทุกงานอยู่แล้วนะครับ
หลายคนนะฮะถ้าถามกันมาว่าเป็นอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า

ทราบข่าวเรียบร้อยแล้วรีบเดินทางไปเยี่ยมทีมงานค่ะ
ก็ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนาดูนนะฮะ
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุนี่นะเอารถอีกคันนึงมาใช้
เพราะว่ารถตู้คันนี้เอามาใช้บรรทุกของอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวแล้วก็เอกสาร
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจะไปออกบูธคุณผู้ชม
รถตู้คันที่เกิดอุบัติเหตุนะคะเลขทะเบียนคือ สี่ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ มหาสารคามนั่นเองค่ะ
นี่ค่ะคือรถยับเลยทีเดียวคุณผู้ชม
วันเวลาพักผ่อนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างน้อย
ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่เป็นห่วงโทรศัพท์สอบถามแล้วก็ส่งข้อความมาเยอะมากค่ะ
อุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้จริง
ดีที่ว่าได้ขวัญกำลังใจเรามาจากแฟนคลับเยอะมาก
ทำให้ผ่านเรื่องราวที่น่าตกใจนี้ไปได้ค่ะแล้วก็ไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าอะไรเพิ่งไปบูชากราบไหว้กันมานะจากพระบรมธาตุนาดูลค่ะ
กำลังใจท่วมท้นหน้างานด้วยเขาบอกว่าเป็นงานที่พระธาตุนาดูนี่นะ
ไม่เคยมีคนมาดูเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ
มันก็พูดไม่ออกเลยครับรถรถจริงผมเดินทางคันนี้นะครับ
ผมเดินทางคันนี้ประจำเลยก็ปีนี้มันต้องทำหลายอย่าง
ตัดสินใจเอารถรถเล็กมาวิ่งแล้วรถตู้ก็ขายของ
ขอบพระคุณนะครับก็เห็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ข้อความมาเยอะเลยทั้ง
ผมพยายามย้ำตัวเองอยู่ตลอดก่อนที่จะเดิน
ทางก่อนที่จะทำอะไรว่าเราต้อง ปลอดภัยชีวิตเราต้องปลอดภัย
แต่จริงคือทุกคนก็ต้องปลอดภัย
ผมประชุมทีมงานเรื่องเรื่องความปลอดภัยนี่มาเป็นอันดับแรกเลยครับ
คดีที่คนไม่เป็นอะไรแต่ข้าวของเราก็หาไหม
ผมก็เป็นคนเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ งานพระธาตุ
จริงเราไปที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าถนนเส้นนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ถ้าเป็นภาษาอีสานเพื่อนจะบอกว่าที่แข็งเสียครับ
คือส่วนมากก็สิแบบหนักเลย
พักนี้เราติดตามข่าวกันบ่อยนะคุณผู้ชมนะ
อุบัติเหตุของศิลปินนักร้องโดยเฉพาะหมอลำเนี่ยคือ
เล่นเนี่ยเปิดการแสดงเนี่ยตั้งแต่หัวค่ำยาวไปจนถึง โตรุ่งอะ
สว่างโต้รุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับก็คือสำคัญมากในเรื่องของการพักผ่อน
แล้วก็สติอะไรต่างนะเพื่อจะได้มีความปลอดภัยต่อไป

จริงนะมันน่าตกใจจริงเพราะปกติอย่างที่บอสบอยบอก

ดีไม่มีใครเป็นอะไรมากนะ ได้รับบาดเจ็บสา
ก็มาจากพักผ่อนน้อยงานเยอะนี่แหละ ค่ะ